มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากก็คือวันนั้นเนี่ยตอนเย็นก็คือไปก็ไปทานข้าวกับพี่โม อืม
วันนั้นก็คือแค่ไปทานข้าวจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอไปนั่งกินข้าวสักพักหนึ่งก็เห็นว่า

ใช่ใช่ผู้รูปรูปที่ที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ย
ก็ อะโพสต์รูปเหรอเออ

เราก็รู้สึกว่าเออคงคงอยากโพสต์ในวันวาเลนไทน์

วันนี้มันเป็นโมเมนต์อะไรสักอย่าง

หลายๆคนก็รู้อยู่พอทราบแล้วว่า
เฟิร์นก็มีเริ่มมีมีคนคุยอยู่

วันนั้นจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรพอ
กลับไปถึงบ้านก็มานั่งเช็คคอมเมนต์

จนวันที่สิบสี่ผ่านไป

อืม เป็นไม่เยอะนะคะ

ที่เป็นแบบเชิงแบบ เออนู่นไปเลิก
เราก็อะไรวะเอาจริงก็เริ่มแบบตกใจนะ
ก็คืออย่างที่อย่างที่ทุกท่านทราบเลยค่ะแต่
รายละเอียดอะไรไม่ได้นะแต่เฟิร์นจำได้ว่าเฟิร์นไม่ได้ลบทิ้งไปนะ อะตกใจ ค่ะ แต่เห็นแล้วก็ตกใจ
เพราะว่าคือคืองงก่อนนะอะไรวะอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็เริ่มแบบเริ่มแบบตะกิดอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ แล้วก็ไปดู ไอ จี เขา ไอ จี พี่โมเริ่มไปดูว่าอะมีไหมวะมีมี ในนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าก็มี ประมาณเดียวกันทำนองเดียวกัน คนคนเดียวกัน อืมคนเดียวกัน ไหมคะ

เราเห็นแล้วว่า เขาก็ได้ส่งข้อความมาใน inbox เราด้วยเหมือนกัน อ่าก็อย่างที่อย่างที อ่า
อย่างที่อย่างที่เขาพิมพ์มาประมาณ นั้นเลย อ่า ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ ค่ะอะประมาณนั้นเลยเหมือนคอมเมนต์ อืม อ่าค่ะต่อต่อ
แต่พูดไปว่าแบบมันจริงเหรอคะอะไรเงี้ย จริงเหรอคะแล้ว มันยังไงอะคะโหนี่ก็ ทำอะไรไม่ถูกเหมือน กันพูดอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ยังยังยังยังยังเดี๋ยวจะเล่าให้เล่าให้ฟังก่อนว่า อะพอเสร็จแล้วปุ๊บก็เขาก็เริ่มแบบว่าเอามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ คะเนี่ย ถ้าคุณเฟิร์นอะไรยังไงอะลองคุยกับน้อืม อืม อืมแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คุยกับเจโมยังไม่ถามอืม ค่ะ องสาวเขาไหม ซึ่งน้องสาวก็คือคนคนนั้นแหละที่เขาโพสอะไรเงี้ยเฟิร์นก็บอกอ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ อืม
เขาก็เหมือนหายไปพักนึงก็ให้เบอร์มา เราก็โทรไปเลย อืม
พอได้เบอร์มาแล้วก็โทรไปเลย ก็กดโทรไปก็แบบ เออ สวัสดีค่ะเฟิร์นนะ อะไรเงี้ย
เขาก็อ๋อค่ะ เหมือนเขาก็เหมือนกับเขาก็ไม่รู้เฟิร์นไม่รู้ว่าเขาจะรู้รู้เปล่าว่าเฟิร์นจะโทรไปนะ
เฟิร์นก็โทรไปว่าเออเฟิร์นนะคะคือเนี่ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนกับเขาก็พูดเหมือนจากที่เขาพิมพ์ที่เราเห็นอะ ใช่ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ เฟิร์นก็บอกตามตรงว่าเฟิร์นไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลย จริงๆอืม
แล้วเอ่อก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันตอนเนี้ยเฟิร์นอยู่คนเดียวแล้วก็แบบงง
ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน ไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไง ก็ทำได้แค่ เออขอโทษนะคะ
ขอโทษที่ที่เฟิร์นไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน แล้วก็แบบฝากไปขอโทษผู้หญิงคนนั้นด้วย
ว่าไม่รู้จริงเพราะว่าถ้ารู้มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
อันนี้คือเราก็เชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนที่เขามาบอกเรา

อยากจะโทรไปถามพี่โมดิมันยัง ไงวะ อืม
มันเหมือนจับได้มันก็ แต่พอพอตอน เออ
นั้นจะคุยอะไรกับมันก่อนวะจะเริ่มยังไงวะ ตอนนั้นหนูปากคอสั่นเลย
เวลาที่หนูเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หนูจะทำหนูหนูเป็นสตรองอย่างนั้นแหละ
โอ้ คือแบงค์เลยอะ คือแบบอ่าฮะ
เพราะเราไม่รู้สึกเพราะเรารู้สึกว่าเราเคยเห็นนะเหตุการณ์อะไรแบบนี้

หาเขาไหมคะ อะเสร็จปุ๊บก็คือพอพอพอได้คุยกับทางน้องสาวเขาเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอโทษขอโทษอะไรกันไปแล้วเขาก็เขาก็เริ่มเราก็
แล้วก็เริ่มตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าเขามีการโพสต์อะไร
ซึ่งเขาก็พูดในโทรศัพท์ว่า

เขาเขาขอโทษแล้วเราก็ ตอนนั้นก็คิดคือคำเดียวก็คือชิปหายแล้ว

ก็คือชิปหายแล้วเอายังไงล่ะแล้วก็แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะคุณแป้งไม่เป็นไร
ก็ มันแก้อะไรไม่ได้แล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้ว
แล้วเขาก็เหมือนกับว่ามันก็เริ่มเป็นข่าวแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เตือนเตือน เฟิร์นอ่า เขาเริ่มบอกเรา
เตือนเตือนขอบคุณนะคะที่ที่เตือน นี่คือคุยดีค่ะคุยดีมาก คือเฟิร์นก็คุยกับเขาดี
แล้วเฟิร์นก็ยังบอกอยู่เลยว่าเออก็ขอบคุณนะคะที่ที่พยายามบอก
ซึ่งเขาเขาเคยแจ้งมาว่าเขาเนี่ยเคยบอกแล้ว อื
แต่เผอิญว่าเฟิร์นไม่เห็น ไม่ไม่ เขาบอกว่าเขาอะ หมายว่ามัน มีมาคอมเมนต์ใน รูปอื่นๆอย่าง ในรูปเฟิร์นอย่างนั้นเหรออ๋อในdirect
ก็เลย เออ มันเหมือนเป็นเป็นแบบ มันเป็นดวงที่จะต้องแบบเป็นแบบเนี้ย
พอวางหูจากไปหนูก็เริ่มละหนูอยู่คนเดียวหนูก็เอาไงดีต้องคุยแหละต้องคุยแหละ
เอาไงจะเริ่มคุยตรงไหนแล้ว เหมือนนางก็รู้เรื่องละเหมือนนางก็ เริ่มรู้ละนางก็เริ่มรู้นาง อ่า อ๋อนาง
ก็โทรมาแต่วันนั้นแป๊บเดียวเองแป๊บ เดียวเองอะ อืม เขาโทรมาก่อนหรือว่า
เหมือนนางก็เริ่มรู้แล้วเหมือนนางก็โทรมาเหมือนนางก็เริ่มรู้แล้วเหมือนนางก็เริ่มรู้แล้ว
เดี๋ยวสักพักไม่นานเลยนางก็โทรมาแล้วก็หนูก็แบบอะพี่โม
เรื่องมันเป็นไงวะ แล้วมันจริงไหมมันยังไงอะมันยังไง เขาก็เขาอืม อืม
ยอมรับ เขาก็ยอมรับว่าอะเรื่องมันก็มันก็ อ่า
เป็นแบบที่ที่รู้นั่นแหละ เขาก็ยังคงคุยกัน อ่าฮะ
อยู่เพียง แต่ว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้ไปมาหาสู่กัน แล้ว เท่านั้น เองแต่ อ่า อืม อืม อืม
อันนี้คือเขาขอโทษเราเลยไหมหรือว่ายังไง
ขอโทษเขาก็บอกว่าเออเขาขอโทษเขา
มันเป็นนั่นแหละมันมันก็มันมันไม่มีอะไร
ไม่เขาไม่ได้แก้ตัวอะไรใดๆแต่แค่
เล่าให้ฟังว่าเออเขาก็ยังคุยกันอยู่ใน
ไลน์จริงๆส่วนใหญ่ก็จะ คุยทางไลน์แต่ว่าไม่ได้ไป อ่า
เจอไม่ได้ไปไปพบ จริงๆเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นถูกหลอกไหมคะ เขายอมรับว่าเขาครบซ้อนอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ เขาเขาเขาเขาเขาไม่ได้พูดคำ
คบซ้อนอะตอนนั้นเฟิร์นก็ไม่ได้มีคำว่าคบซ้อนในหัว
นะแต่เขาแค่พูดว่า เออ มันก็เป็นตาม
นั้น เขายังคุยกันอยู่แต่ว่าแค่แบบก็ไม่ได้ไป อืม
เจอไม่ได้ก็ ห่างๆแบบที่ ว่าพบ เจออะ ไม่มี อืม อืม อืมอืม อืมแล้วครั้งที่เรา
ถูกหลอกไหมคะ คิดว่าถูกหลอกไหมมันแน่นอนอยู่แล้ว
มันชัดอะมันมันเราเราไม่รู้ว่า
จตนาเขา ตั้งใจยังไงหรือไม่ อืม
ยังไงนะคะ แต่แค่แต่แค่รู้สึกว่า อะโอเค วันนี้เราเราโดนละ อืม
เราเราโดนกับตัวเองแล้ว แล้วก็เราเอาไงต่อ ตอน

นะคะเพราะว่าเรา มันคือยังไงอะมี เรา
ก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิด ขึ้น แล้ว เกิดกับ เราอืม
มันก็ช็อกแล้วมันก็ทำตัวอะไรไม่ถูกถาม เสียใจ ค่ะ
ไหมมันก็เสียใจแต่ว่า ณตอนนั้นพอเขาพูดมา อืม
แบบนี้ก็เอาจริง ๆ ก็ไม่ได้เป็นการพูดคุยที่มัน
เยอะอะค่ะ พอเฟิร์นฟังงั้นแล้วก็ฟังข้อมูลมา อืม

ก็รู้สึกว่ามันยังไม่อยากคุยอะไรแล้ว
ไม่คิดตั้งคำถาม บ้างเหรอคะ ว่าทำไม ทำไมถึงเข้ามาหาเราทำไมถึง แล้วนา ทีนั้นเราได้ ตอบว่าเขาไหมว่า มาทำกับ เราแบบนี้ทำไม อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเออตอนนั้นสรุปกันยังไงสองคนคุยแล้วสรุปเป็นยังไงนะตอนนั้นเอ่อก็คือ

จริงๆอะในโทรศัพท์ตรงนั้นเนี่ยยังไม่

หัวว่า ย้อนกลับไปตอนความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันเริ่มยังไงเขาเข้ามาหาเราก่อนหรือว่าเฟิร์นไปเจอเขายัง ไง ไม่
ไม่จริงๆแล้วอะพี่โม่เขาก็เป็นเพื่อนในแก๊ง
ที่เราก็อยู่ รู้จักกันอยู่แล้วจ ค่ะ
จากมาก่อนหน้านี้นานแล้ว ไม่นานค่ะไม่นานค่ะ
ก็คือเพิ่งรู้จักตอนช่วงประมาณตุลา
ปลายปลายปลายปลายกันยาตุลาประมาณนั้นทำ

ว่าก็คือหลังจากที่เขากลับ
มาจากจากออสเตรเลีย เขาก็มา อืม
ช่วยงานพี่ที่รู้จักที่เขาเป็นเอ่ออยู่อยู่ร้านอาหารที่
คนทราบซึ่งซึ่งพี่คนนี้ที่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ย
แล้วนี่เฟิร์นก็เจอเขามากขึ้นตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรคือเฉยๆอะไรเงี้ย
พอมันอยู่ในแก๊งด้วยกันมันเจอกันบ่อยมันพูดคุยกันมันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มันก็ มันก็ เราก็รู้สึก ว่าเรารู้สึกดีกับเขามาถูกชะตากันตอนไหน
เราไม่เคย รู้ประวัติเขา มาก่อนเลยเหรอว่าเขาคบกันมาสิบปี เขาก็รู้สึกว่าเขา

ก่อนก่อนจะคบ เพื่อนๆอะไรเงี้ย มีระแคะระคายไหม ไม่มีเลยอะ
ถ้าระแคะระคายเอาจริงๆไหมคือต้องบอกเลยว่าเฟิร์นกับพี่โม่เนี่ย

แล้วก็เฟิร์นก็ทำงานของเฟิร์นเขาก็ทำงานของเขา
แล้ว เฟิร์นไม่รู้สึกอะไรเลย เอาจริง ๆ แล้วเฟิร์นก็เคยเจอเพื่อนใน แก๊งเขาเพื่อน ขอบคุณ มากค่ะ ก็ ก็เคย อืม เออ เพื่อน เดี๋ยวช่วงที่ช่วงที่จีบกันเคยมีโอกาสถามเขาไหมว่าเขาเคยมีแฟนอยู่หรือเปล่าคบใครอยู่หรือเปล่าเออ อืมไม่ตั้งแต่ตอนแรกที่เขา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
ทำให้เรามั่นใจอย่างที่บอกคือเฟิร์นเคยเจอเพื่อนพี่โม่หลายคนมาก ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งเดียวกันหรือว่าเป็นเพื่อนเขาที่ออสเตรเลีย อื
คือจริงเอาจริงพี่หลายคนก็เพิ่งจะมารู้พร้อมเฟิร์น

ก็ช็อกพร้อมๆหลายๆคนที่เท่าที่เฟิร์นเจอก็คือแบบเขาก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน
แล้ว คือ เมื่อสองสองถึงสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เขาก็พาเฟิร์นไปเจอครอบครัวนะ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีอะไรอะ

เฟิร์นไม่ใช่ผู้หญิงผู้หญิงมานั่งเช็คมือถือแฟน หรือมานั่งดูเออเออ
ขอถ่ายรูปหลานมาขอลายเซ็นอะไรปกติเลย
ตอนนี้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกณตอนนั้นที่พอวางหูจากพี่โมไปเนี่ย อืม

แหละ แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมันต้องถอยออกมาจริง
มันต้องถอยออกมาแล้วมันมันถามว่าก่อนหน้านี้ที่จะรู้เรื่องของเขา
เรามีความรู้สึกดีๆกับเขาไหมเรามีความรู้สึกดีกับ เขามากอืม
มันเป็นความรู้สึกที่ เขาโอเคอะเขาโอเคมากๆ
แต่ว่าพอหน้าตอนนี้แล้ว มัน หนูก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่า
ในอนาคตถ้าถามว่าอนาคตจะยังไงอะไรยังไงหนูก็ยังตอบตัวหนูเองไม่ได้

ไม่คือคือมันมันมันก็จะเข้าใจยังไงได้อะพี่ก็คือ ออกมาแล้วอะหนูออกมาแล้วอะเออ
เขาจะอยู่ยังไงก็เป็น สิทธิ์ แล้วผู้ชายคนนี้จะกลับมา ผู้ชาย

วันนี้จะกลับ ไปเลย เขา เขามาเขามางอไหมคะ
ง้อค่ะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังคงติดต่อมาอยู่ตลอดเออ

หนูก็ตอบเท่าที่ตอบได้แล้วก็ก็คุยเท่าที่คุยได้
เรามีเงื่อนไขไหมคะว่าถ้าเกิดจะมากับเราอีกต้องไปเคลียร์ทาง นู้นก่อน ต้องให้เขาไปเคลียร์หรือยังไง อ๋ออันนี้
หนูหนูรู้สึกนะว่า ตอนนี้ คุณก็คงโดนหนักพอๆกันแหละ อืม
แล้วก็ถ้าคุณยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป ก็คงชีวิตคุณแล้วอะ อืม อืมโอกาสสำหรับผู้ชายคนนี้ เหลือไหม เหมือนตอนนี้เฟิร์นก็ยังไม่ได้ตัดขาด
ตอนนี้เขาก็ยังติดต่อมาอยู่ หนูก็มีเปิดอ่านแต่ไม่ตอบบ้าง อ๋อ
คือณตอนนี้ใช่ไหมคะหนูต้องบอกเลยว่าหนูต้องเอาตัวหนูออกมาก่อน
หนูต้องบอกว่าหนูต้องเอาตัวหนูออกมาจาก พื้นที่ตรงนั้นก่อนใช่เรื่องทั้งหมดอืม
แล้วก็ถ้าถามหนูเอาจริงหนูไม่ได้รู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดอะไรเขา
หนูหนูรู้แหละว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันแย่
แต่หนูรู้สึกว่าแบบ หนูก็หนูก็เคยเจอความรักที่มันไม่ไม่ถึงกับแย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ workแย่
หนูก็กับกับคนเก่า หนูก็รู้สึกว่าก็ก็เป็นเพื่อนกันก็เลิกก็ เออเลิกกันก็เป็น
หลังวันเกิดโทษค่ะหลังวันงานแต่งพี่พีเคเขาก็ถามหนูเรื่องเนี้ย
เพราะว่าพี่ โบไปด้วย แล้วหนูรับดอกไม้ได้ใช่ไหมอย่างที่คุณพี่ ทราบ เออ อืม เออ
จริงแล้วหนูกับพี่โม่ยังไม่เคยมีการตกลงกันว่าแฟนนะ
กันอย่างแบบจริง ๆ จังๆ แต่เราเราก็รู้สึกดีต่อกัน อ่า
ไม่ได้ปิดไปไหนไปกินข้าวไปกับเพื่อนไปกับฝูงก็ไปด้วยกันเป็นแก๊งอะ
แต่ก็ไม่ได้แบบ เออเธอจะเป็นแฟนนะแต่ก็คือรู้ว่าสำคัญนะ ใช่ในระยะสี่เดือนเองอะ มันก็เราก็รู้สึกว่าแบบ ก็ยังไม่เอาไม่ไม่รู้เราก็ตอนนั้นมากกว่า เพื่อน คือ เรียกว่าแค่ศึกษากัน เออ

เราก็แบบอะ ก็ไม่ได้มาขอกูก็ไม่เป็นไร เออ สวยอืม อ่าอ่า ก็ไม่
ไปอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นอะ แต่พอณตอนนี้ เออ
แล้วก็ ก็ คือจริงๆแล้วถ้าพี่ถามว่า จะให้ พักก่อนเขายังมี โอกาส อ่า

อนาคตตัวหนูยังตอบตัวหนูเองไม่ได้เลย

มัน มันหนักอะ
มันไปถึงเรื่องผู้ใหญ่ของครอบครัวที่บ้านเราด้วย

เพราะจริง ๆ แล้วหนูไม่ค่อยได้เจอเขาอยู่แล้วพ่อนะ อืม

ซึ่งเอาจริงอย่างที่พ่อบอก

แม่ก็เหมือนเจอผ่านๆแวบๆก็ยัง
มีการแบบมานั่งเหมือนอย่างที่หนูไปเจอครอบครัวเขา

ก็คงจะเป็นอย่างที่พ่อพูดนั่นแหละ

เฟิร์นคิดว่าตัวเองพลาดตรงไหน

แต่หนูถ้าหนูถามพี่ว่า
วันเนี้ยถ้าเกิดพี่มีความรัก

หนูไม่ใช่คนชอบพูดเรื่องตัวเองนะถ้าพี่รู้จักหนูนะ

หนูว่าวันแรกอะ วัน แรกอะ โอ้ก็ก็ร้องไห้นะก็ ก็โซมแหละอย่างที่พวกพี่ จมกอง น้ำตา อืม
มากๆเลยว่าหนูได้กำลังใจเยอะมาก ค่ะ
เพราะไม่ว่าจะเป็นคนที่หนูรู้จักหรือว่าคนไกลตัว
คนใกล้ตัวก็คือแบบหลั่งไหลกันมาก inbox ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้เปิดแต่ว่าหนูรับรู้ อือฮึ
ได้แล้วหนูก็ขอบคุณทุกคนมาก หนูจะพยายามทยอยตอบทุกคนนะคะ
แต่ที่ผ่านมาหนูหนูไม่รู้จะจะคุยไง
กับเรื่องนี้ หนูมั่นใจนะ แล้วหนูรู้สึกว่าถ้าถ้าสอนอะไรสักอย่างก็ เออ
เป็นประสบการณ์นะคะที่ทำให้เราได้เจอ เท่านั้น หลาย คนสงสารเราว่า

หนูคิดว่าพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะหนักกว่าหนูนะ
หนูคิดว่ามันไม่มีใครที่แบบมี แฟน เออ
คนสองคนแล้วก็ success เลย เออ

ก็หนักหน่วงอะ ใช่ปะล่ะกว่าที่ เออ ทุกคนต้อง
กว่าที่จะมาเจอคู่แท้ของตัวเอง

หนูก็มันก็เป็นหนูก็เป็นคนนึงแหละที่ต้องเผชิญต่อไป คน
คนต่อไปใช่ไหมคะ ต้องสืบ จ้างนักสืบไหมคะ ต้องดีๆเลยไหมครับ คนต่อไปมาเสนอตัวเยอะมาก
คนต่อไปแบบอ๋อพร้อมดามใจมากถึงผมจะ
ไม่รู้อ๋ออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ไม่คือแบบ feel แบบประมาณแบบคนทั่วไปอะคนทั่วไปอะที่แบบถึงผมจะไม่หล่อเท่า อ๋อแสดงว่าแสดงว่ามีคนเข้ามา
เขาแต่ผมก็ พักก่อนลูก มันต้องดูเยอะขึ้นไหม ก็ต้องดูเยอะขึ้นค่ะแต่

เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเขา เราก็เจอมันก็เปิด

ไม่มีใครมาสัญญาณอะไรไม่มี เรามองว่ามันเป็นเรื่องของดวงชะตาโลกโชคชะตาเราไหม
เพราะว่าเรารู้สึกว่า ทุกคนมันแต่เอาจริงๆอะทุกคนเกิดคนเดียวตายคนเดียวอะเหมือนอย่าง ที่พี่กิ๊กพูดเมื่อกี้เนี้ยมันจริงอะ อืม อืม
ฉะนั้นแล้วชีวิตถ้าเราจะถูกขีดไปเจอกับใคร

เท่านั้นเองหนูก็ไม่ได้อยากคิดอะไรหนูสามสิบแล้วอะ เออ
สุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้คือ เชื่อพ่อแล้วใช่ไหมคะเชื่อพ่อ เออ เชื่อพ่อไหมครับ

หนูไม่เคยเชื่อพ่อเลยค่ะ พูดเล่นพูด
เล่นคือ หนูหนูหนูหนูหนูหนูจะพยายามไม่เอา
จริงๆอะเรื่องความรักมันไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดนะ เออ
มันเหมือนมีข่าววงในออกมาบอกว่า
ค่ะ เหมือนทางผู้ชายเคยทำบาร์โฮสแล้วเหมือนใช้เราเป็นเครื่องมือ
ไม่ทราบเลยค่ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบ

ตอนนี้ก็คืออย่างที่อย่างที่ทุกคนทราบเหมือนกันนะคะ
ว่าเขาว่าเขาอยู่เอ่อเป็นร้านกาแฟ เออช่วย อืม
ร้านกาแฟอยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ต้อง กลับไปเช็คไหมเฟิร์นว่าแบบ
เช็คแล้วมั้ง ออกมาแล้วอืม ก็ เออ ต่างคนต่างอยู่ไหมเฟิร์น
ตอนนี้มันคงยังต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เพราะเขาก็ยัง
พยายามแบบ มาติดต่อเราอยู่บล็อกเขาเลยไหม จะบล็อกไปเลยไหมครับหรือยังไง
ถ้ามันมาก ก็คงต้องแต่ว่า ก็เขาก็ อืม
ไม่ได้ทำอะไรที่มันลุ่มล่ามมากมาย เออเป็นร้านกาแฟ อืมก็ฟื้นฟู
ช่วยร้านกาแฟอยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ จะไปเช็คไหมเฟิร์นว่าแบบ
ต้องเช็คแล้วมั้ง ออกมาแล้ว เออ ต่างคนต่างอยู่ไหมเฟิร์น ก็

ยังพยายามแบบ ติดต่อเราอยู่บล็อกเขาเลยไหม จะบล็อก
เลยไหมคะหรือยังไง อืม ถ้ามันมาก ก็คงต้องแต่ว่าก็เขาก็ อืม
ไม่ได้ทำอะไรที่มันลุ่มล่ามมากมาย ก็ฟื้นฟู
ไม่ได้คุยไม่รู้จักอะ ไม่รู้จะไปคุย อะไรกับเขา อืม อะ ช่วงนี้ก็

ขอบคุณมากค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ